ข่าวนี้คนรักสุนัขอาจจะรู้สึกสะเทือนใจเหมือนกันนะครับ
เพราะว่ามีสุนัขตัวหนึ่งตัวมันสีดำเลย

ปรากฏว่าเจ้าหมาดำตัวนี้มันเหมือนมีลักษณะถูกปาดคอ
และตอนที่ชาวบ้านไปพบนะมันมีอาการแบบโอ้โหอ่อนระโหยโรยแรง
แล้วก็ที่สำคัญมีถาดรองเลือดอยู่ข้าง
ชาวบ้านเลยบอกว่าเอ๊ะหรือว่าไอ้ตัวคนที่มาทำเนี่ย
เขาจะเอาเลือดหมาดำไปทำพิธี
คุณยิ่งหมาดำสนิทดำล้วนทั้งตัวแบบนี้นะ
เลือดมันอาจจะถูกเอาไปทำพิธีไปทำคุณสัยไปล้างมนต์ดำ

ไม่แต่หมาดำก็เหมือนเราก็เคยได้ยินนะหมาดำเนี่ย
แต่ชาวบ้านบอกไอ้คนทำนี่แหละมันดำจริง

นี่คือสภาพของเจ้าโอเลี้ยงเจ้าโอเลี้ยงสีดำ
เป็นสุนัขเพศเมียอายุประมาณ๑ปี
ซึ่งบริเวณคอข้างขวาถูกคนร้ายใช้มีดปาดจนเป็นแผลเวอะหวะ
นอนหลบอยู่ใต้ท้องรถของชาวบ้านภายในชุมชนบ้านแหลมชะบังเก่า
หมู่สามตำบลทุ่งสุขลาอำเภอศรีราชาจังหวัดชมบุรี
ชาวบ้านก็ต้องมาดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วฮะ
เอาน้ำเอาอาหารมาวางไว้ให้แม้ว่าเจ้าโอเลี้ยงจะไม่ยอมออกมากิน
แล้วตอนหลังชาวบ้านก็ค่อยพูดกันมา
เลี้ยงออกมากินนะลูกโอเลี้ยงลูกนะฮะจนมันออกมากินแต่ยังมีอาการหวาดกลัว
จากการตรวจสอบพบเชือกไนลอนสีขาวผูกติดอยู่กับเสาไม้ค้ำยันหลังคา
ซุ้มชมรมตกปลาของหมู่บ้าน
ถูกผูกไว้นะหมามันก็ถูกผูกไว้
แล้วก็มีถาดสแตนเลสรองเลือดเจ้าโอเลี้ยงวางอยู่เนี่ยถาดนี้

ตอนแรกชาวบ้านนึกว่าคนมาทาสีอะไรหรือเปล่าเอาสีอะไรมาทาแถวนี้หรือเปล่า
ดูไปดูมานี่มันเลือดหรือเปล่าหรือเลือดเจ้าโอเลี้ยงที่ไหลออกมาจากคอ
นายยุทธนาจันรือวัดอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีชาวบ้านแหลมชะบังเก่าเปิดเผยนะครับ
เมื่อสองวันก่อน ตัวคุณลุงเองนั่งเล่นอยู่ที่ซุ้มชมรมตกปลาของหมู่บ้านแห่งนี้
ถาดสแตนเลสที่มีสีแดงวางอยู่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นเลือดสุนัข
ต่อมามีชาวบ้านนำอาหารมาให้สุนัขโดยมีเจ้าโอเลี้ยงวิ่งออกมากินอาหาร
พร้อมกับสุนัขตัวอื่นแต่สังเกตเห็นนะครับว่าเจ้าโอเลี้ยงมีบาดแผลชะกัน
และมีเชือกผูกติดอยู่ที่บริเวณลำคอ
ชาวบ้านก็เลยช่วยกันประถมพยาบาลเจ้าโอเลี้ยงแล้วก็ตั้งชื่อ
คือตอนแรกมันยังไม่มีชื่อมันเป็นหมาดำธรรมดา
ชาวบ้านเอามาดูแลแป๊บหนึ่งแล้วก็ตั้งชื่อไว้ว่าเจ้าโอเลี้ยง
และเชื่อว่าเจ้าโอเลี้ยงถูกคนร้ายใช้มีดปาดคอและนำเลือด
ไปทำพิธีล้างอาถรรพ์มนต์ดำนะครับ
มาเห็นถาดนี้ผมนึกว่าเป็นสีกันเพียง
ไว้ใครมาที่ไว้ผมก็เอาออกไปวางไว้ตรงนู้น
แต่ตอนสายคนที่ให้ข้าวหมา เขาก็เอาข้าวมาให้
มันมาอะมาเห็นเข้าก็พอดี พอดีเขาเห็นเชือกคล้องคออยู่ อ่า
ก็เลยรู้เลยว่าเป็นหมาถูกเชื่อดครับ

หลุดครับมาแกะออกเองเขามาแกะออกให้

คิดว่าคนที่ทำอย่างนี้เพราะอะไรที่เราวิจารณ์
ผมวิจารณ์กันว่าสงสัยมันจะพวกไปล้าง ล้างเออมนต์ดำอะไรของมัน
ผมนั่งคุยกันอยู่น่ะแล้วเจ๊ก็ส่ง
รู้สึกเห็นภาพแล้วเป็นไงบ้างครับ

ทางอย่างนี้ถ้าเกิดหลุดไปโดนคนไม่ตายเหรอ?
ถ้าคนแบบนี้เชื่อดหมายังเป็นอยู่นะ
แล้วไปปล่อยให้ตายด้วย
ตอนนี้ชาวบ้านก็แจ้งเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแหลมฉบัง
ก็นำเจ้าโอเลี้ยงไปพบสัตวแพทย์แล้ว
สัตวแพทย์หญิงนัชชาจันทรสุขเปิดเผย
ว่าเบื้องต้นต้องโกนขนเจ้าโอเลี้ยงก่อน
เพื่อตรวจสอบบาดแผลว่ามีความลึกมากน้อยแค่ไหน

เพราะบาดแผลเกิดขึ้นมานานสองวันแล้วนะครับ
ชาวบ้านแหลมชะบังเก่ายืนยันว่าที่ผ่านมา
มีคนนำอาหารมาให้เจ้าโอเลี้ยงด้วยความเอ็นดู
และก็ไม่เคยเห็นเจ้าโอเลี้ยงไปไล่กัดใครมันไม่ดุนะฮะ
ไม่น่าจะเป็นฝีมือของคนในพื้นที่
แต่ก็มีการสาบแช่งนะใครที่ทำก็ตาม
ขอให้โดนปาดคอแบบเจ้าโอเลี้ยงบ้างเออนะฮะ

และขอให้เจ้าหน้าที่ติดตามผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
ตามกฎหมายต่อไปนะครับ